วัยรุ่นกลุ่มนี้ไม่เห็นโรงศพไม่หลั่งน้ำตา
วัยรุ่นที่ นครศรีธรรมราชเขาขี่มอเตอร์ไซค์แต่งซิ่งมาท่อเสียงดังนะ
เนี่ยคุณผู้ชมแล้วไปเฉียวเข้ากับร้านขายลูกชิ้นแล้วไปโดนพ่อค้าขายลูกชิ้น
พ่อค้าขายลูกชิ้นเขาก็เลยมองหน้าแก๊งนี้เขาโกรธค่ะ
เพราะดีมากเลยนะคะที่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บหรือเป็นอันตรายถึงแก่ชีวิต
คือคนก็ยืนซื้ออยู่เต็มเลยสุดท้ายตำรวจต้องลงพื้นที่ไปตรวจสอบแบบนี้นะคะ
ตก่อนจนถึงตอนนี้ยังไม่สามารถจับแก๊งวัยรุ่นกลุ่มนี้ได้ค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสักประมาณสี่ทุ่มเมื่อวานนี้
ตำรวจสพเมืองนครศรีธรรมราชก็ต้องตรวจสอบนะคะ
จุดเกิดเหตุก็คือบริเวณชุมชนพัชรกิจ
นนพัฒนาการคูขวางตำบลท่าวังอำเภอเมืองนครศรีธรรมราช
ชาวบ้านเนี่ยแหมใครเจอแบบนี้นะ
เหตุการณ์ซึ่งหน้าโดนกระสุนสาดใส่ไม่ยั้งแบบนี้
เป็นใครใครก็ตกใจชาวบ้านเขาก็ตกอกตกใจค่ะ
ที่เกิดเหตุเนี่ยตำรวจไปพบเพียงปลอกกระสุนปืนตกอยู่

คาดว่าคนร้ายน่าจะใช้ปืนลูกโม่ขนาดจุดสามแปด
หรือไม่ขนาดก็ขนาดจุดสามห้าเจ็ด
ในการก่อเหตุแล้วก็พากันหลบหนีไปนะคะ
แต่ย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าเหตุการณ์นี้ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บนะคะ
ชาวบ้านบอกแบบนี้บอกว่าก่อนเกิดเหตุ
มีกลุ่มวัยรุ่นขี่มอเตอร์ไซค์แบบแต่งซิ่ง
ท่อเสียงดังมากันหลายคันใช่ค่ะ
ขี่วนเวียนบนถนนปรากฏว่ามีมอเตอร์ไซค์ของในกลุ่มนี้
ซ้อนสองกันมาแล้วไปเฉียวพ่อค้าขายลูกชิ้น
ที่ยืนอยู่ริมถนนเป็นคุณคุณตกใจไหม

พ่อค้าขายลูกชิ้นหันไปมองค่ะ
เงยหน้ามองกลุ่มวัยรุ่นที่มันมาเฉียวแกเนี่ย
วัยรุ่นไม่พอใจเลี้ยวรถกลับมาเลย
คนซ้อนท้ายถามพ่อค้าขายลูกชิ้น

มองหน้าไซมองหน้าทำไม

เล็งใส่พ่อค้าขายลูกชิ้น
ส่วนพ่อค้าขายลูกชิ้นเห็นท่าไม่ดีค่ะ
ตั้งสติได้กระโดดหลบ
วิ่งข้ามถนนเอาชีวิตรอดมาได้คุณ

ยังกระหน่ำยิงใส่พ่อค้าขายลูกชิ้นอีก
หลายนัดเสียงปืนดังสนั่นเลยนะคะ
บรรดาชาวบ้านผู้ใหญ่เด็กที่กำลังซื้อของอยู่แถวนั้นเนี่ย
พากันวิ่งหนีตายค่ะ
เพราะดีมากไม่มีใครได้รับอันตรายเลยนะคะยังไม่หมดคุณนึกว่ามันจะไปเลยใช่ไหม ยังไม่หมดค่ะ
ปืนลงมาจากรถวิ่งตามพ่อค้าขายลูกชิ้นเพื่อจะยิงซ้ำ
แล้ววิ่งกลับไปซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์แล้วก็หลบหนีไป
ปรากฏว่าภารกิจที่จะยิงพ่อค้าขายลูกชิ้นไม่สำเร็จนะคะ
พ่อค้าขายลูกชิ้นตั้งสติได้รีบกลับมาสตาร์ทรถกระบะของตัวเองที่จอดอยู่
แล้วก็ขับไล่ขับไล่ตามกลุ่มวัยรุ่น
แต่ไม่ทันซะแล้วค่ะมันหนีไปได้นะคะ เขามาสองคนค่ะซึ่งการที่นี่เขา ขับรถเข้ามาซึ่งเขามาเฉียดหน้าซึ่งนานนี่ว่าเอาแหละนะซึ่งการที่นี่เขากลับมันซึ่งเขาเขาชักปืนเขาก็ยิงนานเลยแต่นานนี่วิ่งล็อกเข้าไป
นั่นแหละค่ะอุกอาจมากเลยนะคะ
ตำรวจตอนนี้วิทยุสกัดจับวัยรุ่นหลังจากที่ได้รับแจ้งเหตุนะคะ
แต่ก็ยังไร้วิแววไม่พบวัยรุ่นกลุ่มดังกล่าวนะคะ
เดี๋ยวต้องไปตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด
จับมาให้ได้นะคะพี่ตำรวจที่สภ.เมืองนครศรีธรรมราช อืม
อยากเห็นหน้าแล้วก็ลงโทษด้วยนะคะ
เดี๋ยวนี้ไม่ต้องในร้านเหล้านะ

อันนี้ร้านขายลูกชิ้น

ต้องเดินกันอย่างก้มหน้าตลอดหรือยังไง